แต่พาไปที่บ้านดุงอุดรธานีคุณผู้ชมฮะ

คือชาวอุดรอย่าโกรธพวกเรานะ
คือข่าวมันมาจริงคือที่อื่นก็มี
คุณสมศักดิ์เทพสุธินบอกว่า
ที่คุณถามว่าทำไมยาบ้ามันเยอะในข้อมูลล่าสุดออกจากปากท่านเมื่อวานนะ
ท่านบอกว่าตอนนี้ไอ้กลุ่มขบวนการผลิตยาเสพติดเนี่ย

แต่อันนี้เนี่ยที่อุดรธานีคือ
พระเสพยาคลั่งถือปืน

ฮะ
เอาปืนไว้บ่ ครับครับให้พ่อแก่แล้ว

หาผู้สาว ท่านก็นุ่งเกงก็ถอดผ้าออกก็

ไปถึงวัดบ้านข้อเขียว
ตำบลบ้านชัยครับ ค้อเขียวนะครับขออภัยที่อุดรธานี
คนนี้คือพระไก่นะตอนเจอทีแรกยังเป็นพระอยู่อายุสามสิบสามปี
อาการก็หลอนครับมียิ้มน้อยยิ้มใหญ่พูดอยู่คนเดียว
ถามหาปืนตัวเองด้วยนะแล้วก็ทำท่าจะหยิบกางเกงยีนมาเปลี่ยน
ตำรวจกับชาวบ้านห้ามเลยหลวงพี่ใจเย็นใจเย็นหลวงพี่อา
ยังไม่ได้ศึกเลยจากนั้นก็ให้พระไก่เนี่ย
ขันดอกไม้ทำพิธีลาศิกขาให้มันเรียบร้อยซะก่อน
พอศึกเรียบร้อยแล้วครับพระไก่หรือว่า
ตอนนี้ก็เป็นนายไก่แล้วนะ ไม่พอใจด้วยนะ ชี้หน้าด่าตำรวจนะฮะ
โอ้โหตำรวจเห็นท่าไม่ดีกลัวเดี๋ยวจะคลั่งขึ้นมาใส่กุญแจมือเลย
ผมไม่ได้ติดอย่างนี้แหละ
นี่ต้องช่วยกันรวบไว้เลย แล้วขนาดใส่กุญแจมือแล้วนะโอ้โหในไก่นี่ก็ยังโวยวายไม่เลิก อืม
มีพูดด้วยนะกูผิดอะไร บางครั้งก็ยังหัวเราะอยู่เลยสลับกันไปครับ อืม
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสภ.บ้านดุงหน่อยจะไปตรวจหาสารเสพติด
แต่เบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่เจอสารเสพติดในร่างกายนะครับ
ก็เลยคาดว่าน่าจะหลอนจากอาการป่วยจิตเวท

ไก่เสพยาจริงคือแม่นะ
โยมแม่หรือว่าแม่ของในไก่เนี่ยบอกว่า
อ๋อลูกชายแม่เสพยาเสพ ยาจนป่วยจิตเวช อืม
แม่เนี่ยพาไปบวชที่นครราชศรีมาได้หนึ่งพันศา
แต่ช่วงเกิดเหตุแม่มาเยี่ยมเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้
แล้วเห็นลูกก็คือในไก่เนี่ยคลั่งขึ้นมาโวยวาย

ถือปืนอารมณ์เดินไปเดินมารอบวัดเลย
ชาวบ้านเขาก็กลัวกันไม่กล้าออกมาใส่บาทตอนเช้า

ชาวบ้านก็ โล่งอก โล่งใจหน่อย

เคยเห็นตั้งแต่เป็นนุ่มยังเป็นคารวาสอยู่ตอนนั้น
เดินตามหมู่บ้านเสพยาแล้วก็อารวาส
จนมาเจอวันนี้ตอนที่ยังเป็นพระอยู่
ก็หลอนยาแบบนี้วุ่นไปทั้งหมู่บ้านเลยครับ

ไปหมดฤทธิ์อยู่หลังกระบะตำรวจเลย